คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องวัคซีนโควิดหน่อยค่ะ
รอคอยกันอยู่ตามข่าวสารกันมาตลอด
พรุ่งนี้แล้วนะวัคซีนสองแสนโดสแรก
จะเดินทางมาถึงเมืองไทยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมาถึงปั๊บจะฉีดปุ๊บเลยหรือเปล่า
ยังนะคะเพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพก่อน
หลังจากนั้นอีกห้าวันถึงจะมีการฉีด
นี่ค่ะแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าเอ๊ะสรุปแล้ว
ใครจะเป็นคนแรกที่ฉีดวัคซีนนะคะ

เรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการโพสต์ค่ะ
โพสต์เป็นใบขึ้นทะเบียนวัคซีนซิโนแวค
ในทะเบียนตำรับยาแผนปัจจุบัน
คือเขาใช้ชื่อยานะคะมีชื่อยาว่าโนโรนาแวค
แล้วก็กำหนดให้เป็นยาควบคุมพิเศษด้วย
ทีนี้นายแพทย์โสพลเมฆทนประธานอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการ
การให้วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน

บอกว่าวัคซีน สองแสนโดสแรกจากซีโนแวคเนี่ย
จะมาถึงไทยของเราวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นพอล็อตแรก สองแสนโดสมาถึงแล้ว
ล็อตที่สอง แปดแสนโดสก็จะมาในเดือนมีนาคม
ส่วนล็อตที่สามอีกหนึ่งล้านโดสเนี่ยก็จะมาเดือนเมษายน
หลังจากที่วัคซีนมาถึงแล้วเนี่ยนะคะ
ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะต้องตรวจก่อน
ดูคุณภาพวัคซีนก่อนก็จะใช้เวลาประมาณห้าวัน
หลังจากนั้นถึงจะกระจายวัคซีนไปยังจังหวัดเป้าหมายต่อไป
และทีนี้จังหวัดเป้าหมายที่จะได้ฉีดวัคซีนล็อตแรก

หรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ที่เดียวก็คือที่สมุทรสาคร
รวมถึงพื้นที่สีส้มด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากนั้นก็จะต้องมีการพิจารณา

คือมันจะต้องสอดคล้องกับเรื่องของการแบ่งสี

ใช่นะครับเพราะว่ามันอาจจะถูกปรับลดระดับเรื่องของสีลง
อย่างพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างกรุงเทพหรือว่าปริมณฑล
ก่อนหน้านั้นเป็นควบคุมสูงสุดใช่ไหม
แต่ตอนนี้ถ้าถูกปรับลงมันจะเป็นแค่พื้นที่ควบคุมเท่านั้นเอง
กรุงเทพสมุทรประการสมุทรสงครามนนทบุรีนครปฐม
ปฐุมธานีตากแล้วก็ราชบุรีรวมถึงสมุทรสาครด้วย
ถ้ามันกลายเป็นพื้นที่สีส้มแล้วควบคุมแล้วนะครับ
จะมีการฉีดวัคซีนอย่างไรต่อก็ว่ากันไปนะฮะ
ส่วน สาม กลุ่มที่จะได้ฉีดก่อนเนี่ยนะคะก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค
ที่อาจจะมีโอกาสไปสัมผัสผู้ป่วยอย่างเช่นทหารตำรวจ
รวมถึงประชาชนที่ป่วยโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง
โรคหัวใจโรคหลอดเลือดไตเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองมะเร็งเบาหวานกลุ่มนี้ค่ะ
ก็จะประเมินแล้วก็คัดเลือกจากฐานข้อมูล
การเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีที่ทำงานแล้วมีความเสี่ยง
อย่างเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
หรือว่าแรงงานภาคอุตสาหกรรมหรือว่าผู้ที่ต้องเดินทางระหว่างประเทศด้วยนะคะ
เราเตรียมพร้อมกันเลยสำหรับขั้นตอนในการที่จะรับวัคซีน
มี แปด ขั้นตอน สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะคุณ
ไอ้สามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยถ้าดูเรื่องของการฉีด
แป๊บเดียวคุณห้านาทีเจ็ดนาทีเสร็จแล้ว
แต่อีกสามสิบกว่านาทีเนี่ยคือต้องรอรอดูอาการสังเกตอาการนะฮะ
เรียงลำดับเป็นขั้นเลยนะครับ
ขั้นที่หนึ่งก็คือท่านไปลงทะเบียนท่านทำบัตร
นะฮะนี่คือขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งนะครับ
จากนั้นขั้นที่สองนะฮะคือก็ต้องชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิต
นี่ก็เป็นพื้นฐานของการตรวจโรคอยู่แล้วนะคุณนะ
ขั้นที่สามนะครับก็จะมีการคัดกรองซักประวัติประเมินความเสี่ยง
แล้วท่านต้องลงนามในใบยินยอมการรับวัคซีนด้วยนะครับ
ขั้นที่สี่รอสักนิดท่านจะได้ฉีดวัคซีนแล้ว

ขั้นที่ห้านะครับฉีดวัคซีน
ขั้นที่หกพักสังเกตอาการ
ขั้นนี้จะพักนานหน่อยสามสิบนาทีนะครับ
เพราะว่าต้องอยู่ใกล้จุดไงคุณใกล้จุดที่เพิ่งจะฉีดวัคซีนไปนะครับ
เขาจะมีการที่จะขอข้อมูลของท่านหลังจากกลับบ้านไปแล้ว
ตามระยะเวลาเจ็ดวันหนึ่งเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ขั้นตอนที่เจ็ดนะฮะจุดตรวจสอบก่อนกลับ
แล้วก็รับเอกสารการปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีนเป็นเอกสารแนะนำนะครับ
แล้วก็ขั้นตอนที่แปดนะฮะก็คือการประเมินผลความครอบคลุมการฉีดวัคซีน
และอาการไม่พึงประสงค์
แล้วก็จะมีการนัดหมายการฉีดวัคซีนเข็มที่สองโดสที่สอง
ใช่นะฮะนี่คือ แปด ขั้นตอนง่ายๆ

แล้วก็อีก สามสิบ นาทีในการรอดูอาการก็รวมเป็น สามสิบเจ็ด นาทีใน แปด ขั้นตอนนะครับ
ทีนี้พรุ่งนี้เชื่อว่าคนก็ต้องรอติดตามข่าวสารข่าวนี้
เราก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้นายกพอไปทำพิธีรับวัคซีนใช่ไหมคะ
ไม่รู้นายกจะเป็นคนแรกที่ฉีดไหมแต่ว่ามันมีข้อกำหนดเอาไว้ด้วยไงคะ
ว่าจะฉีดให้กับคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีแต่ว่าท่านนายกเนี่ยอายุ หกสิบหก ปี
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ฉีดให้นายกคนแรก
จะเป็นคุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขไหม
เพราะว่าคุณอนุทินนี่ก็อายุห้าสิบสี่ปีก็ถือว่าฉีดได้อยู่
นะฮะพรุ่งนี้ต้องรอนะฮะเพราะว่าสิบโมงเนี่ย
แล้วก็นายกไปเป็นประธานในพิธีรับมอบด้วยตัวเองที่สุวรรณภูมินะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องของอายุค่ะคุณผู้ชม
อายุในการฉีดวัคซีนเรื่องนี้เนี่ย
คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะ
ด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะตอบข้อสงสัย
ฉีดให้กับคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีเท่านั้น
ในผู้ที่อายุเกินหกสิบปีมีจำนวนน้อยค่ะ
มีแค่ร้อยละสี่เท่านั้นเอง
ดังนั้นทางคณะกรรมการเขาก็เลยอนุญาต
ให้ฉีดในภาวะฉุกเฉินกับคนที่อายุ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปี
แล้วเช่นเดียวกันค่ะที่ไม่ได้ฉีดให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลเหมือนกัน
ในการศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด ปี
แต่ทีนี้ในอนาคตเมื่อมีข้อมูลในการฉีด

เขาก็จะขยับเพดานอายุขึ้นเนี่ยนะคะ
ขยับให้ไปฉีดในผู้สูงอายุต่อไปด้วย
แต่ว่าคนที่อายุ หกสิบ ปีแล้วก็มีความเสี่ยงสูง
ที่จะติดเชื้อหรือว่าป่วยโควิด สิบเก้า และเกิดอันตรายได้สูงอะอย่างเช่น คุณหมอจังหวัดมหาสารคาม เออ ใช่ค่ะ แต่ว่าจะต้องประเมิน อ่าฮะ ก็จะให้ฉีดได้
ประเมินถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากวัคซีน
มากกว่าอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น

ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวยินดีรับความเสี่ยงได้เนี่ย

ขึ้นอยู่กับความยินยอมของคนที่จะฉีดด้วย
นะครับก็คุณหมอยงบอกว่าเดี๋ยวรอดูนะ
ระยะเวลาอันใกล้ข้อมูลการฉีดวัคซีนในผู้สูงอายุ
มันจะมีข้อมูลมีการศึกษาเพิ่มมากขึ้น
และคงจะได้ฉีดกันทุกคนอดใจรอ
คุณหมอยงทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พาคุณผู้ชมไปดู
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาดีที่สมุทรสาครหน่อยค่ะ
มีประชาชนมาทยอยลงทะเบียนจะฉีดวัคซีน
คือแจ้งความประสงค์ว่าจะขอฉีดวัคซีนกันทั้งวันเลยค่ะ
ซึ่งประชาชนที่มาลงทะเบียนเขาก็จะพูดเหมือนกันนะ
บอกว่าอยากฉีดวัคซีนอย่างน้อยมันเป็นความสบายใจกับตัวเอง
เป็นความสบายใจกับคนรอบข้างอย่างคนในครอบครัวด้วย
ก็จะได้มั่นใจปลอดภัย

ยังไม่มั่นใจเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย

คือเอาง่ายไม่รู้ว่าฉันฉีดไปแล้วเนี่ยฉันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสในการฉีดฉันก็จะฉีด
เรื่องนี้นักวิชาการสาธารณสุขทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาดี
ก็บอกนะคะบอกว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลนาดี
แจ้งความประสงค์มาแล้วหลายร้อยราย
ก็มีใบรับแจ้งในกลุ่มที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี กับกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไป
เบื้องต้นเขายังเปิดรับลงทะเบียนอยู่นะคะ
จนถึงวันพรุ่งนี้คุณผู้ชม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ส่วนการประชุมคอรมอตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
วันนี้ก็จะพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการขยายพรกรฉุกเฉิน

จากเดิมเนี่ย จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ก็จะเขยิบไปอีกเดือนนึงไปสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม
ส่วนหนึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องวางแผนในการฉีดวัคซีนด้วย
เพราะว่าเขาก็ยืนยันมาว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่มีการขยายพรกรฉุกเฉิน
ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ควบคุมเฝ้าระวังสูง

ก็เมื่อเช้าออกประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาแล้วนะฮะ
ก็เข้าไปดูกันได้นะครับว่าพื้นที่จังหวัดของท่าน
กลายเป็นถูกปรับเป็นพื้นที่อะไรบ้างนะครับ
ตัวอย่างพื้นที่ควบคุมก็จะมีกรุงเทพตาก
นครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีราชบุรี
มุทรปราการแล้วก็สมุทรสงครามนะครับ
แล้วก็นอกนั้นเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงพื้นที่เฝ้าระวัง
นะฮะอันนี้ที่ถูกปรับสีแล้วก็เรื่องของมาตรการในการผ่อนคลายนะครับ